เลือดสาดรับสงกรานนะคะประจวบคีรีขันค่ะ
ยิงกันหน้าวัดฉลองวันสงกรานเจ็บไปสี่นะคะ
ตำรวจสภเมืองประจวบคิริขันลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นวัยรุ่น
ใช้อาวุธปืนยิงใส่คู่อริค่ะเจ็บกันไป
ทำกลางประชาชนเขาสาดน้ำสงกรานแก๊งนี้มาสาดกระสุนกันเฉยเลยนะคะ
แล้ววัดเนี่ยคือหน้าวิหารวัดเกาะหลักพระอารามหลวงในเขตเทศบาลเมืองประจวบอะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปเนี่ยก็เจอปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดซุปเปอร์สองปลอก
แล้วก็ยังมีปลอกกระสุนปืนริมถนนสละชีพอีกสามนัดด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสี่รายแต่ว่าไม่สาหัสค่ะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้ว
สอบถามคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าวัยรุ่นเป็นเจ้าถิ่น
คนยิงเป็นเจ้าถิ่นอยู่ในชุมชนหัวบ้านพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ขับรถหนีไปเลย
ผมเล่านะครับ คนยิงยืนอยู่ตรงนี้ครับ ยิงออกไปแต่นัดแรกที่ยิงเนี่ยผมไม่เห็น
เพราะผมนั่งอยู่แค่นี้เห็นชัดแจ๋วเป็นปืน แมกกาซีนสีขาว
แต่หน้าครับที่ว่าหยิบปอกกระสุนมาเป็นลูกกระสุนสามแปดได้ครับ
สาเหตุที่เขายิงกันเพราะอะไรฮะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
เราได้คุยกับหนึ่งในเพื่อนของคนเจ็บนะ
เขาก็บอกว่ากลุ่มเขาเป็นวัยรุ่นจากชุมชนม่องลาย
ที่รวมตัวกับวัยรุ่นชุมชนไร้โค้งมาเที่ยวเล่นน้ำสงกราน
ไม่ได้ตั้งใจจะมีเรื่องมีราวอะไรหรอกกะมาสนุกอย่างเดียวเลย
เพราะว่าแหมติดโควิดไปตั้งสามปีอะปีนี้เป็นปีแรกอยากจะสนุกให้เต็มที่
อยู่ๆคู่กรณีก็เดินมาหาเรื่องกันซะอย่างนั้นอะ
วิ่งมาแล้วก็ยิงซาดซาดซาดซาดเลยพอวิ่งเข้ามาปุ๊บก็โดน
มากี่คนนะ อ๋อสาเหตุที่มีเรื่องก็เพราะเอาเบียร์มาให้กิน ประมาณยี่สิบคนครับ
อ่าแล้วเขาโดนต่อยก่อน เขาโดนต่อยล้มหงายท้องงั้นเลย
เพื่อนเพื่อนโดนต่อย อ๋อแล้วมันไม่ผิดใจอะไรกันนะ เพื่อนผมโดนต่อย
ผมไม่รู้ผมไม่ได้เดินเข้ามาเพื่อนผมเดินเข้ามาคนเดียว

ผมอยู่ฝั่งนู้นเขานั่งกันอยู่ตรงนี้
คิดว่าจะมีมามีเรื่องไหมเรามามาเที่ยวสนุก ไม่ไม่ไม่คิดนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างแกะรอยวงจรปิด
ตามหาตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ